คลี่คดีศพดิ่งน้ำคอถูกรัดท้องโดนแทง
โอ้โหมันแปลกไง นี่แหละที่บอกธรรมดาถ้าเจอศพในแม่น้ำเจ้าพระยา
บางทียังไม่ทันอ่านข่าวเลยคุณผู้ชม กระโดดน้ำตาย
แต่อันนี้อาจจะไม่ใช่ซะแล้วคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนนี้เองฮะ

จมน้ำอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณท่าพระอาทิตย์
ด้านหลังของพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปธรรม
ถนนพระอาทิตย์แขวงชนะสงครามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร
ก็เลยไปตรวจสอบสิครับไปตรวจสอบต้องพานักประดาน้ำไปด้วยนะครับ

ลงไปงมศพใช้เวลาในการค้นหาอยู่ประมาณสักสิบนาทีก็งมศพเจอครับเป็นผู้ชาย
ตรวจสอบไม่เจอเอกสารอะไรในตัวครับ
แต่สภาพศพสวมแว่นสายตาอยู่นะ
อายุนี่ไม่เยอะ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
เสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นสีดำครับ
มีแผลคล้ายถูกของมีคมแทงที่ช่องท้องด้านขวาเอาละแปลกแล้ว
ครับนะครับแล้วก็บริเวณลำคอเนี่ยมีรอยแดงคล้ายถูกรัดมา
แต่ไม่สามารถบอกได้ว่ามันเกิดจากอะไร
รอปภของพุทธสมาคมที่อยู่แถวนั้นเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนะพี่ผมไปช้อนปลาอยู่
ช้อนปลาอยู่แถวนั้นเลยไปเจอรองเท้าแตะ
ไปเจอห่อกระดาษไปเจอหน้ากากอนามัยวางทิ้งไว้
โอ้โหแล้วมองไปที่ใต้สะพานเอาพี่เห็นอะไร
ใต้สะพานทางเดินเรียบแม่น้ำคุณผู้ชมครับ
เจอผู้ชายคนนี้กอดเสาต่อหม้ออยู่ใต้ทางเดิน
ฝั่งประตูหลังของพุทธสมาคม
ก็เลยบอกให้ผู้ชายคนเก่าพี่ขึ้นมาเถอะพี่ขึ้นมา
แต่ว่าเหมือนเขาไม่ฟังหรือเหมือนเขาไม่ได้ยินหรืออะไร
ไม่รู้แหละสักพักก็หายไป
หายไปในแม่น้ำเจ้าพญาครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่
ส่งศพไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชครับ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็แผลที่คอเนี่ยหรือแผลที่ถูกแทงเนี่ย
มันเกิดจากอะไรกันแน่เกิดจากเหตุอะไรกันแน่
นี่แหละครับเหตุการณ์เกิดสามทุ่มเมื่อคืนนี้เองครับ